คุณผู้ชมค่ะฮอตแบบว่าร้อนปรี๊ดเลยนะคุณผู้ชมเพราะเป็นอารมณ์ที่บอกเลยว่ามันพุ่งจริงค่ะ
ค่ะเขาลงข่าวบอกว่าสามีขอมีโลกสองใบ
โอ้โหเจอแบบนี้อารมณ์ขึ้นอยู่นะ
คือเพจเนี่ยพาดหัวแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ส่งกำลังใจให้พี่ตุ๊กกี้ด่วน
ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในครอบครัวผู้ชายขอมีโลกสองใบ
คุณเจอพาดหัวแบบนี้หลายคนอยากรู้ก็อยากคลิกเข้าไปอ่านใช่ไหม

แต่บอกเลยว่าใจเย็นก่อนอย่าเพิ่งกดไปอ่านนะคุณนะ
เห็นแบบนี้พี่ตุ๊กกี้รีบชี้แจงเลยว่า
แป๊บนะคะครอบครัวหนูเนี่ยรักกันมากเลย

ไม่มีอะไรจะเล่นข่าวกันเหรอ
พอเถอะได้ยอดวิวแต่ไร้จัญญบันค่ะ
แล้วจะบอกอย่างนี้คุณผู้ชมว่าผิดจัญญบันสองเด้งเลยนะ
เดี๋ยวจะให้ดูภาพโปรไฟล์เพจค่ะ

นี่คือรูปโปรไฟล์ของพี่อุ๋ยภาคภูมิและพี่มิ้วเขมมาสอนค่ะ
สองผู้ประกาศข่าวจากไทยรัฐนิวโชว์

นี่คือไม่เกี่ยวข้องกับเพจนี้เลย
ทั้งสองท่านไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพจข่าวนี้นะคะ
หลายคนอาจจะเข้าใจผิดกันได้ว่าผู้ประกาศของเราไปเกี่ยวข้องเรื่องนี้หรือเปล่า

บันเทิงไทยรัฐชี้แจงแทนแบบนี้เลยแล้วกันนะคะ
เพจดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องกับเรา
และไม่เกี่ยวข้องกับผู้ประกาศข่าวไทยรัฐ

ซึ่งเราก็มีการติดต่อไปที่พี่ตุ๊กกี้อีกช่องทางหนึ่ง
ตุ๊กกี้บอกว่าเข้าใจดีนะ
แล้วก็ทราบด้วยว่าทางพี่อุ๋ยกับพี่มิ้วเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องกับเพจนี้นะฮะ
ทราบเลยว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับไทยรัฐด้วยนะฮะ

ยังไม่ได้คิดจะดำเนินคดีใดกับเพจนี้นะ
แต่ว่ามีการส่งข้อความไปเตือนแล้ว

เพื่อให้ลบข่าวและลงขอโทษพี่ตุ๊กกี้ด้วย

แล้วก็ให้พี่เป็นธุระคุยกับพี่ตุ๊กกี้

เพราะว่าพี่อุ๋ยแกก็คือแบบแกตกใจ

ก็อยู่ดีก็มีรูปทั้งพี่มิ้วรูปทั้งพี่อุ๋ย
รุปแล้วมันแอบอ้างนะคุณผู้ชมค่ะ
คือเพจนี้คือแบบอย่างที่พี่ตุ๊กกี้เขาโพสต์เลย

แล้วก็เตรียมโดนดำเนินคดีทางกฎหมายด้วยนะ
ใช่ค่ะ ไม่หยุดนะ อืมค่ะ